ผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดลงในโลกออนไลน์นะคะ
บอกว่าเขาสร้างบ้านไว้เนี่ยว่าจ้างผู้รับเหมามา
จะเสร็จอยู่แล้วอีกนิดเดียวจะเสร็จอยู่แล้ว
ปรากฏว่าสิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักมาดูบ้านซะหน่อย
เอ้าบ้านมีรอยถูกงัดแงะ
ไปตรวจกล้องวงจรปิดนี่คือภาพที่เห็นค่ะ

กันปงผ้ากัน คุณดูเวลาที่มันกี่โมง อุปกรณ์มา

เออช่างมาทำอะไรแต่เช้าขยันเหรอ

โมยเนี่ยตั้งใจมางัดมาแงะของของเขาเลย
คือเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะชื่อว่า

เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยตั้งใจสร้างเอาไว้

ขโมยของเป็นผู้ชายสองคนอายุสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี

เออหรือเขาแวะไปที่ห้องครัวด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เขาเลยเอามาโพสต์บอกว่าใครรู้จักคนในคลิปเนี่ยแจ้งเบาะแสหน่อย

เขาบอกว่าเขาจ้างผู้รับเหมามาสร้างบ้านพักสองชั้น
จะเสร็จอยู่แล้วเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เก็บงานก็เสร็จ
กุมภาว่าจะมาดูความเรียบร้อยซะหน่อย
มีแต่ความไม่เรียบร้อยไล่ไปตั้งแต่ตู้ไฟเลยค่ะ
ตู้ไฟปลั๊กไฟมีรอยงัดแงะเสียหายไปหมดเลย
ก็ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในบ้านเขา
ช่วงตีสองวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์มารื้อค้นทรัพย์สิน
รื้อตู้ไฟนี่แหละแต่เอาไปไม่ได้ครับเพราะมีแต่ผ้ากันเปื้อน
ไม่มีอุปกรณ์ เนี่ยเห็นไหมขี่มาเลยก็คงจะมาดูลาดเราแล้วแหละ มาแล้วเนี่ย
บ้านเนี้ยไม่มีคนอยู่เข้าไปเสร็จจะงัดตู้ไฟไม่มีอุปกรณ์
แยกย้ายกันไปทำงานเป็นทีมถอดก๊อกน้ำในห้องไปสี่หัว
เอาสายชำระไปสี่เส้น หลายคนฟังอาจจะรู้สึกว่า
เออก็แค่ก๊อกน้ำกับสายชำระคุณรู้ไหมเท่าไหร่

เออแล้วก็จริงคนร้ายสองคนนี้นะมาบ้านนายจิรวัตรไม่พอ
พยายามจะปีนรั้วข้ามไปบ้านที่อยู่ติดกันด้วย
แต่อนิจจาเข้าไม่ได้ค่ะหมาเห่า

บ้านนั้นเขาเลี้ยงหมาไว้ก็เลยสุดท้ายตัดสินใจแยกย้ายกันหลบหนี
เขาไปแจ้งความที่สพบางบัวทองเอาไว้แล้วแต่มันไม่คืบหน้า
ก็เลยต้องเอามาโพสต์แบบนี้แหละค่ะ
ฝากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามให้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะคนแถวนี้เขาก็กลัวกันเหมือนกันเพราะว่าเห็นมีมาด้อมๆมองๆข้างบ้านเหมือนกัน
เปิดตู้ตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็พยายามจะงัดตู้เบรกเกอร์ตัวนี้
แต่เนื่องจากอุปกรณ์เขาน่าจะไม่ครบหรือยังไงเนี่ยแหละครับ
เขาก็เลย ไปแบ่งทีมกันขึ้นข้างบนกับข้างล่างแบ่งกันไปเอาหัวก๊อกน้ำทั้งสี่ห้องของผมหมดเลย
มูลค่าความเสียหายก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ
คนร้ายก็ได้หนีออกไปทางด้านหลัง เพื่อหลบกล้อง
แล้วก็ขี่จักรยานออกหน้าปากซอยไปครับ
นอกจากที่อยากจะให้คนที่เห็นหน้าค่าตาคนร้ายแจ้งเบาะแสแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งสาเหตุที่เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลก็คืออยากจะเตือนภัยด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะใครที่มีบ้านกำลังสร้างอยู่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย
หมั่นเข้าไปดูบ่อยหรือจะให้ดีทำแบบที่เขาทำก็คือ
ไม่ต้องรอบ้านเสร็จแล้วติดกล้อง ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เลยครับติด เลย
เพราะว่ามิจฉาชีพพวกขโมยเหล่านี้เขาก็อาศัยช่องว่างตรงนี้แหละ
บ้านยังสร้างไม่เสร็จคนยังไม่เข้ามาอยู่งัดอะไรได้ก็งัด
คืออุปกรณ์เหล่านี้มันขายได้ไงใช่ไหมเออมันมีอุปกรณ์ฟงอุปกรณ์ไฟมันก็ขายได้
จริงที่งัดตู้ไฟคือเชื่อว่าน่าจะเอาพวกสายไฟนั่นแหละ
ทองดงทองแดงอะไรพวกนั้นนะฮะ